คือที่ตรังเนี่ยจริงแล้วเขามีการจัดการแข่งขัน
คือเปิดพื้นที่ให้วัยรุ่นมาแข่งรถกันนะคะ

แน่นอนวัยรุ่นเนี่ยก็มีตั้งแต่เด็กทั้งวัยรุ่นผู้ใหญ่ก็มาดูกัน
มันน่าเศร้าตรงที่รถคันนี้ตีโค้งเสียหลัก
แล้วพุ่งเข้าไปชนกลุ่มคนดูที่อยู่ริมถนนค่ะ

แต่สุดท้ายแล้วมีน้องคนหนึ่งเสียชีวิตน้องอายุแค่สิบขวบค่ะ

โดนมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยฉลบเข้าไปแล้วฟาดเข้าไปเนี่ย

ยังไม่รู้สึกตัวเลยตอนที่เกิดเหตุนะคะ

ถึงขั้นโคม่าจับชีพจรไม่ได้
กู้ภัยเร่งทำการปั๊มหัวใจแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเราได้รับรายงานมาว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะคะ

คือมันมีการจัดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบการกุศล
ชื่องานคือกระพังสุรินโรดเรสซิ่ง

ซึ่งวันนี้คือรอบชิงชนะเลิศค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีการมอบรางวัลกันอยู่แล้วเชียว

คือหลุดโค้งค่ะแล้วฉลบแบบปาดออกไปเลยค่ะเนี่ย

ถ้าเป็นสนามแข่งจริงเนี่ยคนดูจะไม่ได้อยู่ติดขอบสนามอย่างนี้
จะมีเป็นกรงเหล็กกั้นเอาไว้เลยค่ะ

อันนี้คือเขาเปิดถนนเป็นงานการกุศลน่ะนะคะ
คนก็เลยมายืนดูบนขอบทางเท้ารถฟุตปาดกันเยอะมาก

ชนหมดค่ะก็กวาดเรียบเลยแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะมันหนีไม่ทันอะ
เพราะรถแข่งรถแน่นอนมันเร็วอยู่แล้วค่ะจังหวะเสียหลักแล้วพุ่งไปปุ๊บก็คือ
นี่ดูสิรองท้องรองเท้ากระจัดกระจายไปหมดเลย

เด็กสิบขวบค่ะเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าจังหวะที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ทำข่าวและบันทึกภาพอุบัติเหตุ
มีผู้ชายคนนึงค่ะอายุประมาณสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
เสื้อเชิดลายจุดสีขาวใส่กางเกงยีนรองเท้าขาว
เดินตรงเข้ามาเลยแล้วปัดมือถือผู้สื่อข่าวสำนักหนึ่งออกบอกไม่ให้ทำ
หยุดเอากล้องลงห้ามบันทึกภาพ
แล้วก็เดินเข้ามาประกบไม่ให้ผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่
เบื้องต้นเรื่องนี้ก็มีการถามถึงพันตำรวจเอกเชื้อชาติเยาวดำ
เขาบอกว่างานนี้ไม่ได้เป็นงานที่จัดแข่งกันเองด้วยนะ
เขาขออนุญาตจัดงานถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
แต่ตอนเกิดอุบัติเหตุไม่ได้มีใครแจ้งตำรวจให้รับทราบ
ตอนนี้สั่งการผู้ใต้บังคับบัญชาลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วค่ะ
คือขออนุญาตถูกต้องอันนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกฮะ
แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยหรือว่าการจัดงานพวกนี้มันต้อง
ต้องดูค่ะ ใช่ต้องรอบครอบนะ